คุณผู้ชมสำรวจตัวเองที่นิ้วหน่อยนะคะคุณเขมสอน
เมื่อกี้นั่งถอดแหวนเลยอะคุณโรสลินเพราะว่าเออติดนิ้วจริงพอใส่มานานถอดไม่ได้
นี่ไงเป็นประเด็นเลยค่ะเพราะว่าที่จังหวัดเลยเนี่ยนะคะมีคุณยายอายุแปดสิบหกปีค่ะ
สวมแหวนนิ้วกลางด้านซ้ายตั้งแต่สมัยสาวๆ สวมมากว่าสามสิบปีปรากฏว่าโอ้โหเป็นแผล นิ้วบวม ค่ะ โอ้
ตอนนี้แผลเริ่มเน่าแล้วด้วยนะคะหลานชายก็เลยตัดสินใจพาไปที่โรงพยาบาล
โรงพยาบาลเลยไม่มีอุปกรณ์เครื่องมือที่จะตัดแหวนต้องโทรให้กู้ภัยอะค่ะนำไอ้เครื่องตัดโลหะเนี่ยขนาดเล็กแบบเนี้ย
มาตัดแหวนที่นิ้วกลางมือซ้ายของคุณยายชื่อว่าคุณยายเลี่ยนทองสุก
ลูกชายพามาจากบ้านสง่าวอำเภอปากชมจังหวัดเลยระยะทางเก้าสิบสองกิโลเมตรมาที่โรงพยาบาลเลย
เพื่อมาพบแพทย์บอกคุณหมอช่วยหน่อยเอาแหวนนิ้วกลางข้างซ้ายที่มือคุณแม่ผมออกให้หน่อย
เพราะว่าคุณแม่เนี่ยใส่นิ้วแหวนเนี่ยตั้งแต่สมัยยังสาวตอนนี้นิ้วเกิดอาการอักเสบบวมเป็นแผล
แล้วแผลมันเริ่มเน่าแล้วด้วยนะคะถอดแหวนออกมาเองไม่ได้

ตอนนี้เริ่มภาวะแล้วนะใครที่มีแหวนนี่นิ้วเนี่ย
คุณผู้ชมลูกชายของคุณยายเล่าบอกว่า
เห็นคุณแม่ใส่แหวนมาตั้งแต่ สมัยสาวนานกว่าสามสิบปีแล้ว
แล้วก็เห็นนิ้วของคุณแม่เนี่ย
เริ่มมีอาการเป็นแผลนิ้วบวมเริ่มเน่า

แต่ด้วยเครื่องมือเนี่ยมันไม่มีเครื่องมือตัดแหวนที่โรงพยาบาลเนี่ย
คุณหมอก็เลยแจ้งกู้ภัยให้นำอุปกรณ์มาตัดแหวนหน่อย
จนกระทั่งตัดแหวนออกมาได้นะคะ
ลูกชายบอกว่าโอ้ยกราบขอบคุณทั้งคุณหมอทั้งกู้ภัยทั้งพยาบาลเลยนะคะ
ที่เอาแหวนเนี่ยออกจากนิ้วของคุณแม่ได้
บางทีเราน้ำหนักขึ้นหรือบางทีแบบอยู่ดีนิ้วมันบวม

คุณหมอเคยบอกว่ามีหลายกรณีที่เป็นลักษณะแบบนี้แล้วบางคนเสียดายแหวน
แหวนมีความหมายใส่มานานแหวนแฟนให้ไม่อยากตัด
หมอก็ต้องถามว่าจะตัดแหวนหรือตัดนิ้วก็ต้องเลือกเอา